ช่วงนี้มาดูทางด้านการกันหน่อยนะฮะ
ตามที่เรานำเสนอข่าวไปตั้งแต่เมื่อวาน
ถูกถอดออกไปจากสนามหลวงเป็นที่เรียบร้อย
หลายฝ่ายก็สงสัยว่าใครเป็นคนสั่งให้มาถอดนะ
แล้วก็สักพักหนึ่งครับตำรวจนครบาน
ก็ออกมาแถลงข่าวว่าเป็นคนสั่งให้ไปถอดแล้วก็เก็บไว้ดำเนินคดีเพราะว่าหมุดนี้ก็ถือว่าเป็นของกลางอันนี้คือ
ที่เคยปักหมุดคณะราชเอาไว้เป็นหมุดที่สองของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่บริเวณสนามหลวงนะครับ
ถูกปักไว้เช้ามืดของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายนที่ผ่านมา
แต่ผ่านไปถึงเวลาสักประมาณไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงดีแล้วครับ

คือเริ่มปักหมุดเนี่ยสักประมาณหกโมงยี่สิบเก้านาทีของเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบกันยายน
พอเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนตีห้าเสร็จไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ถึงวัน

นะฮะก็ตอนแรกก็โอ้โหหลายคนก็ออกมาตามหาใครเป็นคนถอดหมุดใครเป็นคนสั่ง

สุดท้ายเนี่ยตอนที่ไปเจอเนี่ยเหลือแค่ปูนซีเมนโบกทับไว้และปูนก็ยังไม่ได้แห้งดีนะ
ต่อมาเรื่องนี้มีการชี้แจงจนทุกอย่างกระจ่างออกมาจากทางด้าน
ของพลตำรวจตรีจิมรพัฒน์ภูมิจิตร
เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานท่านก็แถลงข่าวเลย
หมุดที่หายไปเนี่ยตำรวจกรทมกรมศิลป์เข้าไปถอดออก
เมื่อช่วงเช้ามืดของเมื่อวานแล้วฮะแล้วยึดไว้เป็นหลักฐาน
ประกอบการดำเนินคดีในข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการขุดเจาะทำลายโบราณสถาน
เพราะถือว่าสนามหลวงได้เป็นโบราณสถานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ย นายสถาพรเที่ยงธรรมผู้อำนวยการกองโบราณคดี
ฐานะที่เป็นตัวแทนของกรมศิลปากรเนี่ยได้ไปแจ้งความแล้วนะฮะ
ที่สนชนะสงครามเพื่อเอาผิดกับกลุ่มแนมร่วมที่ไปชุมนุม
แล้วก็ไปปักหมุดคณะราชที่บริเวณลานปูนของสนามหลวงเนี่ย
ก็ถือว่ามีความผิดตามมาตรา แปดสิบห้า ของพรบโบราณสถาน
มีโทษนะฮะจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนบาท

คือถ้าเกิดว่าเมื่อวานไปดูเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดี
กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็แก่นำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ามีสี่กลุ่มด้วยกันที่ไปแจ้งความเอาผิด
หนึ่งก็คือผอกองโบราณคดีใช่ไหมคะสองคุณศิระเจนจาครับ
ไปแจ้งความเอาผิดเห็นไหมมีสอสอจากสามพักการเมืองที่ไปร่วมชูสามนิ้ว
หนึ่งในนั้นก็คือพี่เต้พระรามเจ็ดคุณมงคลกิจสุขสินทรานนท์ด้วยนะคะ
แล้วก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กตอบโต้กลับบอกว่าถ้าชูสามนิ้วมันผิดกฎหมาย
ต่อไปจะชูนิ้วเดียวและถ้าเกิดว่าจะให้ยุบพรรคเนี่ยก็ยุบเลย นะคะ กองทัพกระบวนการ

กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มของหมอตุลนะคะหมอตุลเนี่ยแก่นำกลุ่มคนหลากสี
ก็แจ้งความเอาผิดกับกลุ่มแกนนำในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
แล้วก็คนสุดท้ายคือคุณศรีสุวรรณจัญญานะคะ
ทีนี้เราไปถามพลตำรวจโทปิยะอุทาโยโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
บอกว่าคือที่ผ่านมาเรื่องของการดูแลการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม

พลตำรวจโทปิยะบอกว่า สิบเก้า ต่อเนื่องถึง ยี่สิบ กันยายนเนี่ย
คือตำรวจทำทุกอย่างเป็นไปตามหลักสากลไม่มีความรุนแรง
แต่หลังจากนี้ตำรวจเตรียมที่จะดำเนินคดีกับแกนนำ

รวมถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังในทุกข้อหาโดยไม่ละเว้น
โดยเฉพาะการกระทำที่มิบังควร
การปราศัยที่หมินเมไม่เหมาะสมกระทบต่อความรู้สึกของคนไทย
เบื้องต้นพลตำรวจโทปิยะบอกว่า
มีผู้ประสัยที่เข้าข่ายความผิดนี้
คือที่กระทบกับความรู้สึกของคนไทยเนี่ยนะคะ
สักประมาณ สามถึงสี่ ราย
ส่วนคนอื่นมีประมาณสิบราย

ก็ต้องเดิมเนินคดีหากว่าหลักฐานเนี่ยสาวไปถึงเนี่ยนะคะ
พลตำรวจโทปิยะยืนยันนะคะว่าครั้งนี้ตำรวจจะดำเนินคดีกับทุกคนอย่างเด็ดขาด
ขณะนี้พบความผิดชัดเจนว่าผู้ชุมนุมเนี่ย
กระทำความผิดเข้าข่ายพรบการชุมนุมสาธารณะปีพุทธศักราช
เพราะว่าการชุมนุมครั้งนี้กลุ่มแกนนำก็ดีกลุ่มผู้ที่มาชุมนุมก็ดี
ไม่ได้มีการขออนุญาตก่อนนอกจากนี้นะคะยังเข้าข่ายความผิดอื่น
ตามที่กรมศิลปากรกรุงเทพแล้วก็ประชาชนคนอื่นเข้าแจ้งความ

ส่วนกรณีที่แก่นำผู้ชุมนุมได้มีการยื่นเอกสารเปิดผนึก
ไปถึงประธานองค์คมนตรีช็อตนี้ค่ะรุ้งเป็นคนยื่นให้กับ
พลตำรวจโทพักขพงศ์พงเพตรานะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยพลตำรวจโทปิยะบอกว่าตอนนี้หนังสือถูกส่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วแล้ว
เป็นอย่างไรก่อนที่จะส่งไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการต่อไป
คุณผู้ชมค่ะเรื่องของการเมืองหลังจากนี้ไป สามถึงสี่ เดือน
เพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้
ประชาชนปลดแอกก็ดีกลุ่มธรรมศาสตร์ผู้ชุมนุมก็ดีนะคะก็จะมีการเดินทางไปที่สภาผู้แทนราษฎรไปทวงถามเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและเดี๋ยวตุลาใช่ไหม ที่จะมีการ ชุมนุมใหญ่ อีกครั้งหนึ่งสิบสี่ตุลานะคะ ครับ สิบสี่ตุลาโอ้โหหลังจากนี้การเมืองก็ยังคงร้อนแรงกันต่อไป
ก็เกาะติดกันให้ดีแต่ว่าแน่นอนอีกฝากฝั่งหนึ่งเรื่องของหมุดเป็นยังไง
ถึงแม้จะถูกถอดออกไปแต่ว่ายังคงมีอยู่ใช่ไหม เกิดขึ้นเป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียนะครับ
ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะ หลังจากที่หมุดเนี่ยถูกถอดออกไปจากสนามหลวงเขาบอกว่าครับ
ถอดไปได้เดี๋ยวไปทำที่อื่นได้ ทำกิน นี่คือหมุดที่ทำโดยแป้งโตเกียว ทำกินด้วยนะ
ช่างทำอ่าเขาบอกว่าจะเป็นอะไรอะรูปผีเสื้ออะไรกันไปใช่
ใช่ก็คือลักษณะเป็นแฟนอาร์ตเขามีการรณรงค์ให้ทำแฟนอาร์ตกันในโลกโซเชียลมีเดีย
ทำเป็นอะไรก็ได้ภาพวาดก็ได้ภาพพิมพ์ภาพพิมพ์ก็ได้ภาพกราฟิกก็ได้
แล้วเอามาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียรายนี้เขาบอกหมุดหายทำใหม่รับประทานเองเลยนะคะ
เป็นร้านขายโตเกียวค่ะเขาบอกมีไอเดียพิเศษเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
มีการเผยแพร่ภาพนี้ในเฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าโตเกียวฮอตค่ะ
ส่วนเหตุผลในการทำแพนเค้กหมุดขึ้นมานะคะ
ก็เป็นการเข้าร่วมแฟนอาร์ตคณะหมุดของคณะราช สองพันห้าร้อยหก
ที่กลุ่มผู้ชุมนุมเขาออกมารณรงค์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ให้เอาภาพหมุดมาทำเป็นสิ่งของต่างหลายคนทำเป็นเครื่องปั้นดินเผา
เป็นเสื้อก็มีเป็นพวงกุญแจก็มีเขาบอกว่าผมทำเป็นของกินนะคะ
นอกจากนี้นะคะมีคนเอาภาพหมุดเนี่ยไปทำเป็น
ลักษณะของเชิงค้าขายแล้วกันนะคะนอกจากการรณรงค์แล้วเนี่ยค่ะ
รายนี้เอาไปทำเป็นพวงกุญแจ ขายอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียตอนนี้นะคะ
เขาขายทำเขาบอกเขาจะทำขายไม่เกินห้าร้อยชิ้นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบสองบาท
เอาคนถัดไปค่ะเห็นโอกาสนี้สร้างรายได้เพิ่มเติม
ทำเสื้อสีขาวและสีดำสั่งซื้อเลยทางทวิตเตอร์
ตัวนี้สองร้อยสี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าไง
อืม อ่ามันมีความหมายแฝงอยู่ในนั้น การเปลี่ยนแปลงการปกครอง ตามปีของ อ่านะครับ